ละกันไปดูเรื่องความเชื่อครับคุณผู้ชมครับ
จอมปลวกโอ้โหใครเจอก็ต้องยกภูมิยกมือไหว้นะเวลาเขามีความเชื่อนะ

วันนี้เรารวบรวมเอาไว้แล้วครับใครที่มีความเชื่อเรื่องจอมปลวกไปดูเลย
ตลอดข่าววันนี้จะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของจอมปลวกที่สร้างรังขึ้นมา
แล้วสร้างความเชื่อความศรัทธาให้กับผู้ที่พบเห็นจอมปลวกที่ว่ามีรูปร่างเป็นยังไงบ้าง
ไปชมพร้อมกันเลยครับ
เริ่มกันที่จอมปลวกคล้ายพญานาคใต้คลองส่งน้ำจังหวัดมหาสารคาม
ไปกันที่บ้านหนองเดินตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนคุณเพียรพรบัวเมิน
เล่าว่าน้องสาวของตนเองเนี่ยเป็นคนพบระหว่างที่กำลังเดินทางกลับบ้าน
น้องสาวเห็นแสงอะไรไม่รู้แวบออกมาจากใต้คลองส่งน้ำ
จึงรีบกลับบ้านมาเรียกคนที่บ้านออกไป
พอไปถึงก็ได้พบกับจอมปลวกจำนวนมาก
บางหลังมีรูปทรงคล้ายกับพญานาคตนจึงใช้มือถือถ่ายรูปเอาไว้
พอกลับมาดูเห็นเหมือนพญานาคพ่นไฟเป็นสีแดง
และในคืนนั้นน้องสาวก็ฝันเห็นว่ามีหญิงชารา
มาบอกว่าเป็นย่าจอมปลวกชื่อบูริกา
พอรุ่งเช้าจึงได้นำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้
ชาวบ้านทราบข่าวก็ทยอยมากราบไหว้กันอย่างที่เห็น
พร้อมกับนำแป้งมาปะจอมปลวกเพื่อนำไปเสี่ยงโชคลาภต่อไป
ต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นที่นี่ก็มีจอมปลวกขายพญานาคเช่นกัน
ไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งหมู่สี่บ้านบึงฉิมตำบลบึงเหนียม
จังหวัดขอนแก่นที่นั่นเนี่ยครับมีชาวบ้านในหมู่บ้าน
นำดอกไม้ทูบเทียนพร้อมเครื่องสักการะบูชา
ทำพิธีไหว้จอมปลวกรูปทรงคล้ายกับพญานาค
ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพญานาคมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน
เพื่อประทานพรให้โชคลาภกับคนในหมู่บ้าน
ซึ่งมีลักษณะเป็นจอมปลวกสูงประมาณหนึ่งเมตร
ฐานมีรัศมีประมาณหกสิบเซนติเมตรตั้งอยู่ริมรั้วบ้าน
ใกล้กับน้องน้ำสาธารณะของหมู่บ้าน
ซึ่งเกิดขึ้นในหมู่บ้านถึงสองแห่งด้วยกัน
คุณประนอมทุมโคตรเล่าว่า
ก่อนหน้านั้นเนี่ยตนเองเดินทางไปที่อำเภอโกสุมพิสัย
จังหวัดมหาสารคามเพื่อทำบุญ
และที่นั่นซึ่งมีพิธีบวงสวงพญานาคด้วย
ขณะที่กำลังจะเดินทางไปก็มองเห็นจอมปลวก
ลักษณะเหมือนกับพญานาคเกิดขึ้นในจุดดังกล่าว
และเมื่อเดินทางไปถึงก็ได้พบกับเด็กชายอายุเก้าขวบ
ที่มีสัมผัสที่หกทักว่ามีพญานาคเฝ้าสมบัติ
อยู่ที่ริมหนองน้ำปากทางเข้าวัด
ถ้าไม่เชื่อให้กลับไปดูหลังทำบุญเสร็จ
จึงกลับไปดูให้แน่ใจแล้วก็พบจริง
จึงได้นำดอกไม้ทูบเทียนขันห้าเครื่องสักการบูชา
มาทำพิธีขอขมาและบวงสวง
พร้อมกับขอโชคลาภกันตามความเชื่อ
และสุดท้ายกับจอมปลวกคล้ายพระพุทธรูปจังหวัดเชียงราย

ทางขึ้นวัดพระธาตุจอมกิติหมู่หกตำบลเวียง
อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ชาวบ้านในอำเภอเชียงแสนและผู้ที่ทราบข่าว
ได้พากันเข้าไปชมจอมปลวกรูปทรงเหมือนพระพุทธรูป
โดยจุดที่พบจอมปลวกอยู่ห่างจากจุดทางขึ้น
สู่พระธาตุจอมกิติประมาณยี่สิบเมตร
และเดินเข้าป่าไปอีกเพียงเล็กน้อยไม่กี่เมตร
ก็จะได้พบกับจอมปลวกสูงประมาณ ศูนย์จุดห้า เมตร
ตั้งอยู่คู่กับต้นต่อศักดิ์ที่เหลือแต่โคน
โดยจอมปลวกมีลักษณะเหมือนองค์พระพุทธรูป
ปางสมาธิหรือปางมารวิชัยเป็นอย่างมาก
จึงทำให้ชาวบ้านพากันกราบไหว้สักการะเหมือนพระพุทธรูป
เนื่องจากเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นนั่นเอง
งานนี้เนี่ยชาวบ้านก็นำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้
พร้อมกับขอโชคลาภกันตามความศรัทธา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ